ส่วนที่จังหวัดเลยเนี่ยพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วสองคน
รายล่าสุดเนี่ยเป็นนักศึกษาชายวัยสิบเก้าปีด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบสอบสวนดูก็คือเคยไปนั่งตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจากอันเดียวกันเนี่ยแหละนะคะ

แล้วก็เลยตรวจว่าตัวเองนั้นติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดเนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าล่าสุดก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือ
นักศึกษาชายอายุ สิบเก้า ปี เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้ก็เลยมีผู้ป่วยสะสมในเลยเนี่ยนะคะสองคนด้วยกัน
จากการสืบประวัติของผู้ป่วยค่ะ
พบว่าผู้ป่วยเนี่ยไปร่วมสังสรรค์กับเพื่อนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
ดื่มเหล้าวงเดียวกันและมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าอันเดียวกับเพื่อนด้วย
ต่อมาเพื่อนในกลุ่มหนึ่งคนก็ตรวจพบมีเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ แล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดอุดรธานี
จากนั้น สิบห้า มีนาคมตัวผู้ป่วยเนี่ยเดินทางกลับบ้านที่เลย
แล้วไปสั่งสรรค์กับเพื่อนอีกสิบสองคนที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองเลยนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มมีไข้จนมาตรวจพบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ
ตอนนี้ทีมสอบสวนโรคอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้งคนในครอบครัว
แล้วก็เพื่อนทั้งสองกลุ่มเลยนะคะเพื่อจะกักตัวดูอาการและตรวจหาเชื้อกันต่อไปค่ะ
ยืนยันว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามแล้วหนึ่งคน
เป็นชายอายุสี่สิบแปดปีนะคะคนนี้ทำงานเป็นนักดนตรีที่กรุงเทพ
ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเดินสายเล่นดนตรีในผับหลายร้านเลยค่ะ ทั้งในย่านปิ่นเกล้าและสิริราช
จนกระทั่ง ยี่สิบ มีนาคมก็นั่งรถไฟจากกรุงเทพกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์
จากนั้นค่ะยังขึ้นรถโดยสารไปอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามแล้วก็พักอยู่ที่บ้านคนเดียว
พอมาถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เขาเริ่มมีอาการปวดท้องค่ะ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัย แล้วก็ส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
ก่อนจะตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งอาการล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ป่วยมีอาการหอบจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและให้ยานอนหลับกับยาคลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
ไปดูที่จังหวัดอุตราดิษฐ์บ้างค่ะพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าคนแรก
เป็นชายอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นชาวอำเภอพิชัย อาชีพเป็นพ่อครัว อยู่ที่กาตาร์นะคะ
เดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา แล้วนั่งเครื่องบินสายการบินบางกอกแอร์เวย์
ไปลงสนามบินสุโขทัยมีภรรยากับลูกสาวเนี่ยขับรถมารับกลับบ้านพัก
พอวันรุ่งขึ้นไปหาน้องสาวและยังได้ทานอาหารร่วมกันด้วยค่ะ จนกระทั่ง ยี่สิบหก มีนาคมมีไข้สูงวัดได้ สามสิบแปด องศา
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลพิชัยและส่งตรวจหาเชื้อ ผลการตรวจก็ยืนยันแล้วค่ะ
ว่าเป็นผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดแหมหลายจังหวัดเลยนะคะ
ที่พบผู้ป่วยรายแรกวันนี้ ส่วนที่นครพนมผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมออกคำสั่งให้ปิดหมู่บ้านท่าดอกแก้ว
ทั้งหมู่ห้าและหมู่หกตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทน
มีการตั้งจุดตรวจทางเข้าออกอย่างเข้มข้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าตรวจพบหญิงวัย หกสิบสาม ปีที่ทำงานเป็นลูกจ้างผับแห่งหนึ่งในย่านทองหล่อ
ในกรุงเทพเนี่ยนะคะติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
ซึ่งหญิงคนดังกล่าวเดินทางกลับมาบ้านที่นครพนมด้วยเครื่องบิน
เมื่อวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมามีญาติไปรอรับ
พอกลับมาถึงบ้านก็ฉลองวันเกิดกับเพื่อนบ้านสิบเอ็ดคนค่ะ
แล้วพอรุ่งขึ้นยังไปสังสรรค์กับเพื่อนอีกหกคน
ก่อนที่จะเริ่มมีอาการไข้แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
จากนั้นเข้าสู่กระบวนการกักตัวจนตรวจพบเชื้อโควิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ
ก็สังเกตดูเรื่องของพฤติกรรมของคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
ถ้าเป็นไปได้เอาให้ปลอดภัยกักตัว สิบสี่ วันก่อนดีกว่า
อย่าเพิ่งรีบไปเลี้ยงอย่าเพิ่งไปรีบสังสรรค์เลยนะคะ
บางทีก็คิดนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าเราในฐานะที่เป็นสื่อทำหน้าที่ไม่ดีพอหรือเปล่า
ทำไมเหมือนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจในข้อมูล
ว่ามันต้องกักตัวนะมันต้องไม่ออกไปรวมตัวกัน
ต้องไม่ดื่มน้ำจากแก้วเดียวกันหรือสูบบุหรี่ไฟฟ้าอันเดียวกันอะไรแบบนี้
เตือนเอาไว้แล้วกันนะคะว่าคืออย่าประมาทอย่าคิดว่าแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก

ไม่มีอาการไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เป็นด้วยนะคะ